จะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับพระเอกดังในอดีตที่ดังเปรี้ยงปังตั้งแต่อายุ๙ขวบค่ะสำหรับแน็กชาลีหรือว่าแน็กแฟนฉันนั่นเองวันเวลาผ่านไปงานในวงการบันเทิงก็ลดน้อยหายไปตามตามกันนะคะเป็นเพราะอะไรไปร่วมพูดคุยกันค่ะ

รักใหม่ นี่ตัวจริงเสียจริงนะคะ ตอนนั้นเก้าขวบตอนนี้เท่าไหร่ละคะ

มาถามถ่ายกันดีกว่าด้วยความคิดถึงนะคะ

โหยก็ได้ทำอะไรมาเยอะมาก
ทำงานตอนนั้นตอนปั่นจักรยานตอนแฟนฉันเป็นไงบ้างคะ สนุกครับ เพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยเราได้อยู่กับเพื่อนได้ ได้ถ่ายกับเพื่อนหลายคนที่อายุแบบใกล้กัน ค่ะ
ได้เจอไหมจริงเมื่อสามปีที่แล้ว
เราได้ร่วมงานถ่ายหนังกันอยู่ เรื่องหนึ่งนะฮะ มีอะไรนะ
แล้วก็แยกย้ายกันไม่ค่อยได้เจอ

จริงผมเนี่ยโลกส่วนตัวสูงก็ได้เนอะ
ที่แบบว่าไม่ติดหรอกแต่เรียกว่าเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรที่เราอยากทำจริง
อะไรเงี้ยเราจะแบบไม่ได้ไปทำตามคนทุกอย่าง หรือว่าไม่ได้ทำงานจนแบบว่าทำงานอย่างเดียว
ที่บอกว่าโลกส่วนตัวสูงก็อย่างเช่นเลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงสัตว์นั่นแหละผมผมชอบพอดีว่าที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขารักสัตว์ใช่ไหมอ่า
แล้วเราก็เลยแบบได้ส่วนนั้นมาก็คือเราชอบขี้สงสารสัตว์นั่นแหละ
แล้วก็ชอบเลี้ยงรู้สึกว่าตัวไหนแบบที่บ้านแบบเจอบาดเจ็บอะไรก็จะเอามาเลี้ยงอะไรเงี้ย
มันมีแปลกเยอะเหมือนกันนะที่น้องแน็กเรียน

ตอนนี้ก็คือทำเพลง คือเปิด ค่ายเพลง เป็นของตัวเองเหรอคะหรือว่า ใช่จริงๆก็ทำเพลง มานานละจริงๆเคย
เคยเคยนะผมก็มีค่ายของผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายังกึ่งกลาง
ที่แบบเหมือนว่าเราทิ้งงานจริงจังเรื่องหนังเลยนะ แต่เราทิ้งได้จริงเนี่ยมันก็ทิ้งได้ไม่กี่ปี

ส่วนชีวิตในอนาคตล่ะคะตั้งเป้ายังไงบ้างจะวงการจะเล่นต่อไปไหมหรือจะทำอะไรต่อ
ก็อยู่ไปวันนะครับแล้วก็อยู่ไปเรื่อยเราอยากอยากทำอะไรเราก็ไปทำแค่นั้น

ไม่มีครับผมเลิกมาหนึ่งปีจะครึ่งแล้วแต่ยังยังรักมากนะยังรักมาก
เป็นคนล่าสุดที่คบเนี่ยยังรักมากเลย
เราก็อยู่วงการมาแบบ สิบหก ปีเนาะมีข้อคิดอะไรในการทำงานนะคะที่เป็นกำลังใจเป็นข้อคิด
สำหรับผมเรื่องหนึ่งเลยนะที่ผมเป็นตลอดถ้าเราตกลงเมื่อไหร่ที่ว่ารับงานไหนแล้วเนี่ย
หรือว่ารับตกลงมีสัญญงสัญญากับสิ่งไหนเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุด
สบายดีหรือเปล่าขอบคุณน้องแน็กชาลีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ

อู้
ถ้าเราตกลงเมื่อไหร่ที่ว่ารับงานไหนแล้วเนี่ยหรือว่ารับตกลงมีสัญญงสัญญากับสิ่งไหนแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุด
ชาลีเองก็เคยบอกเอาไว้ว่าจริงที่ไม่รับงานก็ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้น
แต่เป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเขาเองแพ้เครื่องสำอางคือการถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายทำละครเนี่ยมันต้องแต่งหน้านิดนึงไง
พอแพ้เครื่องสำอางหนักเข้ามันก็ถ่ายไม่ไหวอะ
อย่าติ๊ดนานเพราะว่าติ๊ดก็ต้องใช้เงินซื้อข้าวกินนะจ๊ะ
สัตว์เลี้ยงก็เต็มบ้านอีกก็หายคิดถึงกันแล้วนะสำหรับแน็กชาลีผ่านไปกี่ปีก็ยังหล่อแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ